เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเรามาดูตามที่เป็นพาดหัวแหละฮะ
หมอชนละนานพร้อมถอนตัวในสภา
อันนี้หมอชนน่านประกาศออกมากับปากเลยนะฮะ

หัวหน้าพักเพื่อไทยประกาศแบบนี้
จะถอนตัวออกจากสภาเรื่องอะไรคุณผู้ชมฮะ

เพราะวันนี้หมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเนี่ยนะครับ
เตรียมความพร้อมในการที่จะร่วมสัมมนา
ทั้งสสเก่าและสสใหม่ของพักเพื่อไทย
เพื่อเตรียมเปลี่ยนแปลงอนาคตประเทศ
คุณผู้ชมวันนี้พักเขามีการสัมมนาใหญ่นะฮะ
โดยหมอโชน่าเปิดเผยก่อนการสัมมนานะครับ
บอกว่าในการสัมมนาจะพูดคุยกันทุกเรื่อง
เพื่อเตรียมความพร้อมในการพัฒนาประเทศไทย
และอีกเรื่องหนึ่งที่นักข่าวก็ถามนะ

ตอนนี้มีกระแสความไม่พึงพอใจเกิดขึ้นในพักจริงหรือเปล่า
ลายหลุดอะไรต่างที่ว่าโอ้โห
พักยกตำแหน่งประธานสภาให้ก้าวไกล
แล้วคนในพักก็ไม่พอใจนะฮะ
จะมีการพูดคุยในเวทีการสัมมนาหรือไม่นะครับ
หมอชนน่านบอกว่าเราเป็นสถาบันทางการเมือง

เรื่องความไม่พอใจกันภายในพักเป็นเรื่องจริง
แต่ต้องให้ความสำคัญกับความคิดเห็นที่หลากหลาย

หากจะไม่พอใจโกรธเคืองก็แล้วแต่บุคคล
ซึ่งทางพักเห็นว่าเป็นความสวยงามในระบอบประชาธิปไตย
เราเป็นฝ่ายบริหารก็มีหน้าที่ต้องรับฟังและพูดคุย
ดังนั้นเวทีสัมมนาวันนี้มีการเปิดใจเรื่องของ
ตำแหน่งประธานสภาแน่นอนนะครับ
ส่วนกระแสข่าวเรื่องฝั่งที่ได้คะแนนเสียงข้างน้อย
จะเสนอชื่อของนายสุชาติตันเจริญ
สอบบัญชีรายชื่อของพักเพื่อไทย

เคยเป็นอดีตรองประธานสภา

หมอชนน่านบอกว่าการที่พักอื่นจะทำอะไรก็เป็นเอกสิทธิ์
แต่ต้องยึดหลักเสียงข้างมากที่เรายึดมาตลอด
กรณีเห็นต่างแบบนี้ต้องมีความเห็นด้วยให้ได้ก่อน
เชื่อว่าพักเราสามารถมีความเห็นร่วมในส่วนนี้ได้
เราห้ามพักอื่นในการเสนอชื่อไม่ได้นะ
แต่การจัดการคนของเราเองต้องเป็นไปตามมติภักดิ์

และอีกเรื่องหนึ่งนะที่คุณหมอชนน่านบอกว่า
พร้อมประกาศถอนตัวในสภาคืออะไรรู้ไหมฮะ
คือถ้ามีการเสนอชื่อตนเองเป็นประธานสภานั้น
ก็จะประกาศถอนตัวในสภาทันที
เราต้องทำตามมติภักดิ์ตามหลักการที่เคยพูดไว้อย่าง
การให้พักที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งได้ตำแหน่งประธานสภา

ก็คือย้ำจุดยืนเดิมของตัวเองแหละวันนี้ฉันก็ตกใจหมด
ถ้ามีใครเสนอชื่อตัวหมอชนน่านเป็นประธานสภานะ
พร้อมประกาศถอนตัวในสภาทันที
แต่เรื่องนี้คุณหมอชนน่านพูดก่อนการสัมมนาในเวทีสัมมนา
ก็คงต้องหยิบยกคำพูดของหมอชนน่านไปถกกันด้วยนะครับ
ส่วนก้าวไกลล่ะก้าวไกลเนี่ยโอ้โหพิษโควิดเล่นงานคุณพิธาซะแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมลำพูนลำปางเชียงใหม่

ฉีดวัคซีนมาหกเข็มแล้วก็ตามนะฮะ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็โทรไปถามนะครับ
เผื่อจะมีด้อมแล้วก็มีเอฟซีเป็นห่วงอาการของคุณพิธา
คุณก็อยากรู้ไงคุณพิทาเป็นยังไงบ้างอาการหนักหรือเปล่า
ไอฮะไอ อยู่นะฮะมีไข้ครับแต่ไม่หนักไม่รุนแรงนะครับ
แล้วก็ถามว่าคุณพิธาไปโรงพยาบาลหรือว่ารักษาที่บ้านนะฮะ
คนใกล้ชิดบอกว่าไม่แน่ชัดเหมือนกันนะ
แต่ว่าจริงบ้านคุณพิทาเขาอยู่ใกล้โรงพยาบาลสมิติเวศอยู่แล้ว
คุณพิธาก็จะมีหมอประจำตัวคอยดูแลอยู่แล้ว
แต่ว่ายืนยันว่าอาการไม่รุนแรงทีนี้ถามว่าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จะสามารถมาประชุมร่วมแปดพรรคได้ไหม
รอดูอาการนะคือทีแรกเนี่ยเขาจะเลื่อนไปจากวันอังคารที่ผ่านมาเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบสองถูกไหม
แล้วพอมาคุณพิธาติดโควิดอีกอะแล้วเดี๋ยวคุณต้องไปดูว่าอะไร เออจะเลื่อนไป ยี่สิบหก ไม่ใช่ ยี่สิบแปด ขอโทษ ยี่สิบหก มิถุนายนเออจะได้ไหม ก็ยังไม่แน่ใจอีกว่าจะหายทันหรือเปล่า ค่ะ ใช่
ครับยังไม่สามารถระบุได้นะฮะ